สำหรับตอนนี้นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนใช้น้ำมัน
ก็อาจจะดูซึมไปนิดนึงเพราะมีเรื่องต้องคิดเยอะ
น้ำมันมันขึ้นเอาขึ้นเอา ซึมครับจะห้าสิบแล้ว
ใช่ไหมคะแต่สำหรับใครที่ใช้รถยนต์แล้วเติมก๊าซธรรมชาติ
เอ็น จี วี ค่ะก็ต้องบอกว่าสบายใจไปได้เปราะหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าปตทนะคะได้ขยายเวลาตรึงราคาขายปลีก
ก๊าซ เอ็น จี วี ออกไปถึง สาม เดือน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ
วันนี้รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ
บริษัทปตทจำกัดมหาชนคุณวุฒิกรสติถิตนะคะ
ได้เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่ผันผวน
และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ประชุมคณะกรรมการปตทเมื่อ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ก็มีมติให้ขยายระยะเวลาการคงราคาขายปลีกก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือ เอ็น จี วี
ให้อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ
สำหรับผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถแท็กซี่ในกรุงเทพและปริมณฑล
อยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม
ก็ตรึงต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ จากเดิมสิ้นสุด
มีนาคมนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ